ในวันแม่แห่งชาตินะครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวดีของคนรักแม่มาฝากกันด้วยครับ
เรื่องราวของน้องซันเดย์ครับอัครวัฒน์ไกรวุฒิพักกพงศ์ครับ
ซึ่งก็เป็นเด็กชายในวัย สิบเจ็ด นักฟุตบอลโรงเรียนธัญบุรีนะครับ
ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งสมองก็ลามเข้ากระดูกส่งผลให้ปัจจุบันนั้นน้องไม่สามารถที่จะเดินได้แล้วก็ยังคงต้องรักษาด้วยการทำคีโมให้ครบเจ็ดครั้งก่อนที่แพทย์นั้นจะประเมินแนวทางในการรักษาต่อไป
กับนางอิสรีไก่วุฒิพักกพงศ์คุณแม่นะครับในวัย สี่สิบหก ซิงเกิลมัมครับที่เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็ก
โดยคุณแม่ก็เล่าให้ฟังนะปัจจุบันว่าน้องทำการรักษาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งทั้งคู่ก็ยังคงให้กำลังใจเสมอและมีความเชื่อมั่นว่าน้องซันเดย์นั้นจะหายจากอาการป่วย
แม่ก็บอกนะครับว่าปัจจุบันนั้นแพทย์ได้ประเมินอาการว่าน้องอาจจะไม่สามารถกลับมาเดินได้
เป็นปกติแล้วโดยทางครอบครัวก็ยังมีความเชื่อว่าน้องจะหายจากอาการป่วย
จากมีความเชื่อแล้วก็มีกำลังใจที่ดีต่อกัน
เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติครับสิบสองสิงหาคม
คุณแม่บอกไม่หวังอะไรมากนอกจากขอให้น้องหายเป็นปกติ

บางครั้งเรานะครับ รักแม่นะครับอย่ารักเพียงแค่วันแม่
แม่ดูแลเราในวันที่เราลำบากด้วยนะครับ
แม่จะพาหนูไปรักษาให้ถึงที่สุด เท่าที่แม่ทำได้
แล้วก็ถ้ามันได้ถ้ามันไม่นี่จริงหนูก็ต้องหนูก็ต้องยอมรับความจริงเนาะ
อาจจะเตะบอลไม่ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าหนูก็ต้องหนูก็ต้องยอมรับ
อาจจะได้อยู่กับแม่ก็ได้ใครจะรู้อะไรอย่างเงี้ยขอให้ไม่
คือไม่ต้องไปคาดหวังอะไรว่าหนูหายแล้วหนูจะกลับไปเตะบอลอะไรอย่างนี้
คือเอาตรงนี้ให้มันดีที่สุดก่อนแล้วกันค่ะ นะคะทำให้ให้น้องมีมีความหวังกับตรงนี้ให้หายก่อน
แล้วแม่แม่ก็ขอให้หนูหายนะเป็นของขวัญให้แม่วันแม่นะลูกนะ
แม่ไม่ได้หวังอะไรมากหวังให้ลูกของแม่หายเหมือนเด็กปกติทั่วไป
ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ได้กำลังใจจากแม่น้องยายอะไร
มั่นใจผมจะหายผมอยากกลับไปเตะบอล

ให้ความช่วยเหลือน้องซันเดย์ก็สามารถ
ช่วยเหลือได้ครับตามกำลังศรัทธาที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลข
ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ก็ชื่อบัญชีนะครับอัครวัฒน์ไกรวุฒิภักขพงศ์นะครับ
ก็ช่วยกันให้กำลังใจน้องเท่าที่กำลังที่มีนะครับเผื่อน้องจะมีพลังในการฮึดสู้กลับมาดูแลแม่ได้บ้างนะครับ